แล้วเราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าจะต้องดูอะไรบ้างในเรื่องของการลงทุน
วันนี้พูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวงทั้งสองท่านเหมือนเดิมนะคะ

แล้วก็คุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่เอก

เงียบเหงาฮะแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ลดลงไป
ก็โอ้โหแค่ประมาณไม่ถึงสี่หมื่นล้านนะครับ
จากปกตินี้ก่อนหน้านี้เราเทรดประมาณเกินห้าหมื่นล้านเกือบตลอด
อาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยช่วงนี้อย่าง
การดีเบตของนายกของประธานาธิบดีสหรัฐ
ก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะ
ตลาดหุ้นทางดาวโจรเนี่ยอย่างวันก่อนเนี่ยปิดลบ
เมื่อคืนปิดบวกเข้าไปอีกนะครับ
ก็ผันผวนตามการพูดของประธานาธิบดีของการดีเบตเลยนะครับ

ก็โดยผลแล้วเนี่ยก็ดูแล้วฮิลลารีน่าจะได้คะแนนสูงสุดนะครับ
การดีเบตจริงมีทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ครับผม

นะครับแล้วก็การเลือกตั้งจะมีในวันที่ แปด พฤศจิกายน นะครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นปิดไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จุดนะครับ
ก็ลดลงนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับ
แต่เริ่มที่น่าสนใจก็คือต่างชาติเริ่มกลับมาขายนะครับ

พี่เอกรู้สึกว่าเป็นไงนักลงทุนต่างชาติตอนนี้

เพราะว่าจริงๆเรามีการอัปเดตในเรื่องของตัวกระแสเงินลงทุนมาให้นักลงทุนติดตามตลอดทุกสัปดาห์นะครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเงินลงทุนเนี่ยยังมีการไหลเข้าอยู่นะครับ
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยยังเป็นยอดซื้อสุทธิของต่างชาติอยู่ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับช่วงนี้เนี่ยคือรัฐบาลเรานี่เริ่มขับดันเศรษฐกิจ
ตามนะแต่สิ่งที่น่าคุณต้องคิดต่อก็คือ
ผู้มีรายได้น้อยได้เงินแล้วจะไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหน

ใช่นะครับก็น่าติดตามตรงนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ
รัฐวิสาหกิจปีหน้านี่ได้งบลงทุนประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนะ
โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะนะครับ เยอะทีเดียวนะเนี่ย
ก็น่าสนใจว่าอนาคตของประเทศไทยเนี่ย
จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปทางด้านไหน

ใช่ไหมครับอย่างปกติคนก็จะใช้ True นะครับก็มีอ่า T Broadband ก็คือ
เขามีคนใช้เนี่ยเกือบเกือบสองแสนแล้วนะ แปลว่าธุรกิจนี้กำลังเริ่มบูมขึ้นมา
เริ่มบูมขึ้นมาก็น่าจับตานะครับเขาบอกว่าตอนแรกคนจะใช้มือถือกันหมด
แต่ธุรกิจบอร์ดแบนก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับอะวันนี้พี่เอก
เอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูครับ อ่าครับวันนี้ผมกับน้องสินธนันนะครับ
มีสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมขนส่ง
นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมขนส่งเนี่ยครับจะมีธุรกิจหลักๆด้วยกัน
สามธุรกิจด้วยกันนะครับ ก็คือธุรกิจขนส่งทางบกนะครับ
ธุรกิจ ใช่ครับทางด่วน นะครับ แล้วก็กลุ่มธุรกิจทางด้านขนส่งทางอากาศ ทางบกก็อย่างเช่นรถไฟฟ้า ทางด่วน
อย่างเช่นสายการบิน นะครับแล้วก็ธุรกิจขนส่งทางเรือ นะครับมีสามเมนหลักๆด้วยกัน อืม อืม
นะครับก็คือบก อากาศแล้วก็น้ำนะครับสามทางนี่แหละนะครับ
ทางบกพี่ต้องใช้ตัวเลขอะไรบ้าง
นะครับคราวนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมธุรกิจขนส่งทางบกแล้วกันนะครับ
เราก็จะมาดูในเรื่องของตัวเลขการใช้ผู้ใช้ทางด่วนนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ตอนนี้พี่เอกเวลาพี่เอกมาทำงานต้องขึ้นทางด่วนไหมพี่?

แล้วก็จากสถิตินะฮะคนจะเริ่มใช้ในปริมาณเยอะสูงสุดเนี่ยก็เริ่มต้นในช่วงไตรมาสสาม ครับผม
และจะไปสูงสุดเลยคือในไตรมาสที่สี่
ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเขาไม่ค่อยขับรถกัน มาขับรถไตรมาส
อาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงปลายปีนะครับช่วงท่องเที่ยว ช่วงท่องเที่ยว
ก็ควรใช้ในแง่ของตัวทางด่วนเยอะนะครับ
แล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัวพวกโครงสร้างระบบขนส่งต่าง
เพราะจากจำนวนนี่โอ้โหสามแสนรอบต่อวันเลยนะ
ถ้าเราดูช้าเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าตัวเลขตัวนี้มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับนั่นคือการใช้
เติบโตขึ้นไหมพี่ เติบโตขึ้นฮะ
เติบโตขนาดไหนครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
วันนี้เราก็เลยนำตัวชาร์ตหรือสไลด์เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็จะเห็นภาพว่า
ในแง่คนใช้ในเรื่องของตัวรถไฟฟ้าเริ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะในช่วงประมาณสักไตรมาสที่สี่ครับ
เพราะว่ารถติดด้วยนะขึ้นรถไฟฟ้าสะดวกกว่า ครับ
ก็เห็นตัวเลขนี่ก็โอ้โหคนใช้ยี่สิบรอบเลยพี่

โดยเฉลี่ยนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ถัดไปก็คือทางอากาศจริงอันนี้วัดง่าย
เพราะว่าถ้าเกิดใครเหยียบสนามบินประเทศไทยปุ๊บ
ต้องจ่ายค่าภาษีสนามบิน ใช่ไหมพี่

เขาเลยมีตัวเลขออกมาเป็นยังไงบ้างพี่
ตัวเลขสไลด์ที่สองคือในเรื่องของตัวตัวเลขนักท่องเที่ยวแล้ว
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าในช่วงประมาณไตรมาสสี่เนี่ยเป็นช่วง High Season
คือเริ่มต้นแต่เดือนตุลาคมไปถึงปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์
ตัวเลขนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะไตรมาสสี่เนี่ย

เรื่องของสายการบินเนี่ยก็จะเติบโตได้ดี นะครับ
สุดท้ายมาดูเรืออ๋อเรือนี่เขาใช้ทำอะไรกันบ้าง
มีการขนส่งพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ

เนี่ยนะครับมันลิงก์กับอะไรนะครับเรามีชาร์ตในส่วนตัวค่าระวางเรือมาให้ดู
ค่าระวังเรือเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาในไตรมาสที่๓
โอ้โหจากข้างบนจนถึงข้างล่างเลยนะ ใช่ครับ
นะครับก็ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นแล้ว นะครับ
เริ่มเห็นหุ้นในกลุ่มทางด้านของเดินเรือเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ

ด้วยกันนะครับก็คือในช่วงหน้าหนาวละ
ปัจจัยตอนนี้ตลาดหุ้นดูทรงอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
ก็ยังมีแรงปัจจัยที่น่าสนใจก็คือ
จะมีแรงซื้อกลับของกลุ่มหุ้นใหญ่หรือเปล่า
อย่างกลุ่มแบงค์ใช่ไหมก่อนหน้านี้ลงมาเยอะนะครับ
ถัดไปก็คือเรื่องการดีเบต
ที่คุณต้องติดตามนะเพราะว่าอันนี้กระทบกับคนทั่วโลกเลย

ดูเรื่องน้ำมันหน่อยว่าเขาจะคงหรือจะเพิ่มหรือจะลด
นะครับก็ดูการตัดสินของเขานะครับ
สุดท้ายมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับพี่ ครับก็มี

แล้วก็สุดท้ายคนจริงๆคุณมองภาพรวมเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจ

เศรษฐกิจในบ้านเราเองน่าจะเติบโตได้ดีขึ้นครับ

ขอบคุณคุณสินทนันกับคุณธนรัฐด้วยนะคะ